ท่านผู้ชมครับดูเรื่องนี้ฮะใครเห็นก็ต้องบอกว่าสงสารเหลือเกิน

ไปลอยตายอยู่กลางทะเลนะครับ
แล้วไปตรวจสอบแล้วพบว่าคือมันมีลูกใกล้คลอดแล้วนะ

สภาพของมันเนี่ยนะฮะของซากที่เจอพยูนตัวนี้นะ

ถูกแทงฮะแทงอย่างโหดเยี่ยมจนมันตายนะครับตัดเขี้ยวไปด้วย
คุณพยูนเนี่ยคือสัตว์ใกล้ศูนย์พันนะเด็กสมัยนี้บางคนไม่เคยเห็นหน้าพยูนแล้วด้วยซ้ำ
มันมีความเชื่อของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเขี้ยวพยูนเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะยิ่งถ้าได้น้ำตา

ไปด้วยนะนะถึงแทงไงแทงให้เขาเจ็บเขาปวด
ออกเพื่อที่จะได้น้ำ ตายแล้ว ให้มีน้ำตาไหล
เพื่อเอาน้ำตาพยูนแล้วก็ตัดเขี้ยวไปนะฮะเพื่อจะเอาไปทำพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลัง

รู้ข่าวบอกโอ้โหสงสารเหลือเกินครับ
เหตุการณ์นี้นะครับ ทางนายนรงคงเอียดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังนะครับ
ได้รับแจ้งจากทางหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะฮะที่เกาะกระดาน
ว่าเจอพยูนเนี่ยลอยตายอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในทะเล
ช่วงระหว่างเกาะแหวนกับเกาะกระดานนะครับในพื้นที่บ้านเกาะมุก
ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง นี่ฮะไปตรวจสอบนะครับ
พอไปเอาขึ้นมานะซากพยูนที่ลอยอยู่กลางทะเลใกล้เกาะแหวนเนี่ย
เป็นพยูนเพศเมียความยาวก็สองเมตรกว่า ตัวใหญ่นะครับ ค่ะ
ยาวเนี่ย สองจุดห้าหก นะฮะเซนติเมตรสองเมตรห้าสิบหกเซนติเมตร
ยาวแบบวัดแนบลำตัวสองเมตรห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักประมาณสามร้อยกิโลกรัมนะฮะโอ้
ลักษณะภายนอกของพยูนเพศเมียตัวนี้มีบาดแผลประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว
แถวแถวปาก ลักษณะเหมือนกับถูกตัดเขี้ยว นะฮะ ค่ะ
ที่สำคัญนะครับยังพบว่ามีลูกพยูนตัวเมีย
น้ำหนัก เก้าจุดสอง กิโลกรัม เก้ากิโลกรัมกับสองขีดความยาวแปดสิบสองเซนติเมตรนะที่อยู่ในท้องมันด้วย อืม
ค่ะนี่คือฆ่าไปสองตัวเลยนะ
ถูกต้องนะครับ ทางแพทย์ก็ได้ผ่าเก็บชิ้นเนื้อเอาไว้ชนะสูตรสาเหตุการตายที่แน่ชัดนะครับ
แล้วก็เอาซากไปฝังนะฮะแต่แน่นอนว่ามีร่องรอยการถูกแทงถูกตัดเขี้ยวนะครับ
ชาวประมงที่นั่นนะครับบอกว่าการตายของพยูนตัวนี้ น่าจะเป็นการจงใจนะมาล่ามันมาฆ่ามันนะครับ
เนื่องจากมีบาดแผลคล้ายของมีคมเนี่ยแทงไปตามลำตัวมันด้วย
แทงตามลำตัวแปลว่าไม่ได้แทงครั้งเดียว
ใช่คนที่มาเจอมันเนี่ยคือตั้งใจมาล่าพยูนพอเจอพยูนจับมาเนี่ยเอามีดแทงเพื่อให้พยูนเนี่ยเจ็บปวดแล้วมีน้ำตาไหลมา
เพื่อต้องการน้ำตาดูหยงดูหยงก็คือพยูนเขาเรียกดูหยงนะฮะแถวนั้นนะฮะ
เพื่อจะเก็บน้ำตาไปแล้วก็ตัดเขี้ยวพยูนไปเชื่อว่าต้องมีใบสั่งของกลุ่มคนที่นิยมเขี้ยวพยูนน้ำตาพยูนเอาไปทำเครื่องรางของขลังโดยเฉพาะเอาไปทำแบบหัวแหวนอะเหมือนตัดงาช้างเพื่อ เอาไปทำ หัวแหวนอืมอ่าอ่าอ่า
ทำเครื่องประดับใส่ติดตัวอะไรแบบนี้
คือกลุ่มคนพวกนี้เชื่ออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับอย่างเอาเท่าน้ำตาก่อนน้ำตาดูหยงที่เขาเรียกเนี่ยน้ำตา พยูนเนี่ยบอกว่า มีฤทธิ์มีฤทธิ์ทางเสน่ห์เมตตามหานิยม นะ มีความศักดิ์สิทธิ์เรื่องทางความรักความหลงไหลนะให้คุณเรื่องโชคลาภทำมาค้าขายทำมาหากิน อ่าอ่าค่ะมันยังไงอ่า ป้องกันคุณไสยมนต์ดำแค่พกติดตัวเนี่ยโอ้โหใครเห็นใครก็รักแล้ว คือมัน
ตตาแต่การที่คุณจะได้มันมานี่คุณไม่มีความเมตตาเลยนะ เออเป็นที่รักแก่ผู้พบเห็นแต่การกระทำของคุณไม่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นการกระทำที่น่ารังเกียจมากนะ เออ เนี่ยเขาเชื่อของเขาอย่างเงี้ย แล้วต้องไปฆ่าพยูนตัวหนึ่งตัวนี้มีลูกด้วย นะตั้งท้องอยู่ด้วยเขี้ยวพยูนนะที่ถูกตัดไปด้วยนะฮะแม่พยูนตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเอาไปห้อยคอก่อนออกทะเลเพื่อเสี่ยงโชคหาปลาเนี่ย

ดูกันแล้วกันนะแต่มันก็มีหลายหลายที่หลายหลายแรงอ่ะนะฮะขายตามโลกออนไลน์เนี้ยเยอะแยะไปหมดพรีออเดอร์ยังได้นะฮะคือสั่งล่วงหน้านะเดี๋ยวไปหามาให้บรรยายสรรพคุณยาวเหยียดและประทานโทษนะฮะคุณมาขายเนี้ยสามร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบเนี้ยขวดหนึ่งเนี้ยไม่รู้คุณจะได้มาเท่าไหร่ยังไง
กลับหัวนะแล้วตัวแม่ที่ถูกฆ่าเนี่ยช่องคลอดก็ขยายแล้วคือเนี่ยตัวลูกนี่จะออกอยู่แล้วแล้วแต่ตัวลูกมีแผลที่ท้องด้วยนะคือแปลว่าโดนแทงลึกเข้าไปถึงตัวลูกเลยเหรอคะสงสัยเนี่ยฮะนี่แล้วคือตัวแม่เนี่ยเริ่มมีน้ำนมไหลมาแล้วด้วยบ่งชี้ว่าอีกไม่กี่วันเขาจะคลอดแล้วโอ้ยถ้าไม่ถูกฆ่าตายก็
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะคลอดแล้วเท่ากับว่าเราเสียพยูนไปสองตัว นะฮะเสียพยู ค่ะ
ไปสองตัวนะครับโอ้โหแล้วเนี่ยต้องผ่าออกมาเนี่ย

กำลังจะได้ลืมตาดูโลกแล้วนะ
ต้องผ่าออกมาแบบนี้เลย
ที่เราทำสีเทาไว้นี่คือเลือดนะฮะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามขั้นตอนนะนะ
เห็นไหมเจ้าหน้าที่บอกสองชีวิตเลย
ใช่ไหมเพราะว่าลักษณะเขาเหมือนตั้งท้อง

แม่ก็ตัวเมียลูกออกมาก็ตัวเมียซึ่งก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเขาก็จะไป
เป็นแม่พันธุ์ต่อไปได้อีก ตัวผู้ตัวเมียครับหมอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อวัยวะภายในเนี่ยถูกกระแทกด้วยของแข็งอย่างรุนแรงนะครับคาด
ว่าอาจจะเป็นสมอเรือกระแทกก่อนก็ได้แต่ก็ไม่ชัดว่าเป็น
ประเภทไหนหรืออาจจะ บาดเจ็บอยู่แล้วมีคนมาเจอ
ข้างซ้ายบางส่วนมีรอยตัดจากของมีคมตัดนะครับคาดว่าถูกเลาะออกไปหลังจากที่มันตายแล้ว
ไม่เจอรอยช้ำของบาดแผลนะครับก็อาจจะตัดประเด็นการล่าพยูนเพื่อตัดเขี้ยวได้
อาจจะไปโดนสมอเรือ อ่ารอยตายแล้วลอยตายอยู่ก็ได้อืมอ่า โดยไม่ได้ตั้งใจ
หรืออาจจะบาดเจ็บอยู่แล้วคนไม่ช่วยก็ซ้ำเลยทีนี้ก็ได้นะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบกันต่อไปนะครับแต่ว่าพยูนตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะ
แต่การล่าพยูนเนี่ยยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นะฮะ
คือในหมู่ของคนล่าเนี่ยเขาจะรู้ว่าจุดตรงไหนเป็นจุดตาย
จุดศูนย์รวมระบบประสาททั้งหมดของพยูนนะฮะ
คนที่เจอเนี่ยจะทำแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
มันมีวิธีการอะไรพวกนี้อยู่แต่ไม่ต้องบอกกันหรอกนะ

ว่าจะล่าต้องใช้วิธีไหนเขาถึงจะตายอะไรยังไง

ส่วนโทษนะฮะ การล่าพยูนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์สงวนนะครับ
จะทำร้ายนะจะฆ่าจะเอามาครอบครองหรือว่าจะเอาอะไรของเขาไปขายเนี่ย
โทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปีปรับ สามแสนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห เราสูญเสียพยูนไปอีกแล้ว